ดูความคืบหน้าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงวานนี้นะคะ
มีผู้เสียชีวิตไปสี่ศพแล้วก็บาดเจ็บคนหนึ่ง
คนที่บาดเจ็บเนี่ยเขารอดชีวิตแบบบุดหวิดเพราะว่ากระโดดลงมาจากรถได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนแม่สอดอุ้มผาง
หลักกิโลเมตรที่แปดสิบสองอำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ

เจ้าหน้าที่โรยเชือกลงไปนำร่างผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตขึ้นมาอย่างยากลำบาก

ที่ตกลงไปเป็นรถบรรทุกสี่ล้อเล็กของชนรับประทานตาก

ร่างของผู้เสียชีวิตก็กระเด็นกระจัดกระจายอยู่สี่ศพ
มีคนบาดเจ็บแค่เล็กน้อยคนหนึ่ง
ผู้สื่อข่าวไปที่หมู่สิบสามตำบลคิรีราชอำเภอพบพระ
ซึ่งเป็นที่อยู่ของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะ
ทั้งหมดเป็นชาวเขาเผ่าอาขา
ญาติญาติกับเพื่อนบ้านกำลังเตรียมงานศพ
ของนายจิรษักยีเบรียกู่อายุสี่สิบหกปี
คนนี้เป็นคนขับรถแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
เด็นออกมานอกรถถูกรถทับค่ะ
ขณะที่นางอารีมาเยอะกู่ภรรยาของผู้ตาย
ก็ร้องไห้ฟูมฟายกอดร่างลูกน้อย

คนกลางสี่ขวบคนโตสิบเอ็ดขวบ
รู้ข่าวบอกตกใจมากตั้งตัวไม่ได้
ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ด้านนายชัยวัดหมอปกกู่อายุสามสิบหกปี
คนนี้เป็นผู้รอดชีวิต
นายชัยวัดบอกว่าทุกคนทำงานที่อุ้มผาง
ก็จะเดินทางมาเอาของที่พบพระ
ก่อนหน้าที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะฝนตกตลอดคืน
ตอนเช้ามาก็ยังตกอยู่แต่ตกปล่อยตลอดทางค่ะ
คาดว่าทำให้ถนนลื่น
ในรถเนี่ยนั่งกันมาห้าคน
นั่งหน้าสองคนรวมคนขับด้วยนะคะ
นั่งตรงกระบะท้ายอีกสามคน

ขับมาเรื่อยมาถึงทางลาดชัน
แล้วก็ทางมันคดเคี้ยวมากถนนลื่นค่ะ
นายชัยวัดเนี่ยยืนพิงท้ายรถ
แล้วเขาสังเกตเห็นท่าไม่ดี
กระโดดลงมาจากรถเลย

เพราะรถตกเหวไปแบบนี้ค่ะ
ถลายลงเหวไปเลยเสียงดังสนั่นเลยค่ะ
ตัวเองกระโดดลงมารอดชีวิต
ก็เลยรีบลงไปดูเพื่อนนะคะ
โอ้โห หลังเกิดเหตุพอไปดูก็พบว่ามีเพื่อนร่วมงาน
เสียชีวิตคาที่สามศพนะครับ
อีกคนนึงยังร้องให้ช่วยอยู่เลยนะฮะ

รีบวิ่งขึ้นไปด้านบนเพื่อโบกรถให้มาช่วย

พอนำคนบาดเจ็บขึ้นมาได้ก็เสียชีวิตแล้ว
รวมแล้วเสียชีวิตทั้งหมดสี่ศพด้วยกัน
เราทำไงถึงรอดมาได้ ผมนั่งท้ายกระบะสุดเลยครับ
แล้วผมยืนพิงกับไอ้ลาวอยู่ แล้วทีนี้ผมเห็นรถท่าไม่ดีผม
เลยครับกระโดดแล้วนี่ผมกระโดดเสร็จรถก็ต้มเลยครับ ครับ ตุ้มลงไปข้างล่าง เราลงไปดูว่าเปล่า แล้วเราเห็นอะไรมั้ง ลงไปดูครับ ก็เห็น เสียชีวิตทันทีเลยสามศพ แล้วก็อีกคนนึงก็ยังมีชีวิตอยู่ตอนนั้นครับ

คนนี้โชคดีกระโดดลงมา
ทั้งห้าคนเป็นลูกจ้างชั่วคราวของชลประธานพบพระนะครับ

รถชลประธานคันนี้ทำงานภาคสนามอยู่ที่หน่วยชลประธานคีรีราช
จะนำอุปกรณ์การก่อสร้างไปส่งที่อุ้มผาง
ขากลับจะไปเอาอุปกรณ์เพื่อไปส่งเพิ่ม
เกิดฝนตกถนนลื่นประกอบกับถนนแคบ
รถเกิดเสียหลักฉลับไปด้านขวา

พยายามกู้ซากรถขึ้นมาแต่ก็เป็นไปด้วยความลำบาก
ตอนนี้ก็ต้องรอการกู้ซากรถขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ